มาดูเรื่องของลูกฆ่าพ่อกันหน่อยค่ะ
ลูกใช้มีดพระฆ่าพ่อจนเสียชีวิต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งหาตามตัวคนร้ายอยู่
แล้วก็คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปที่ชัยภูมิ
โดยตำรวจภูทรภาคสี่ก็นำกำลังชุดสืบสวน

อยู่ในพื้นที่บ้านหนองแสง
ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
บ้านนี้เป็นบ้านของนายภัยศาลเท้าแสงวัยหกสิบหกปี

บอกให้ตำรวจมาดูหน่อยเพราะว่าพบศพเจ้าของบ้าน
โดนมีดฟันที่หน้าที่หัวที่คอ

เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเจ้าของบ้านเสียชีวิตได้ สองถึงสาม วันแล้วนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปพูดคุยกับญาติพี่น้องของผู้ตาย
ก็รู้ว่าบ้านหลังนี้นายภัยศาลอยู่กับลูกชาย
ลูกชายชื่อว่านายอาทิตย์เท้าแสงวัยสามสิบเจ็ดปี
แล้วนายอาทิตย์นะคุณผู้ชมเป็นอดีตนักมวย
แต่ว่าเลิกชกมวยมานานหลายปีแล้วล่ะ
กลับมามาอยู่บ้านกับคุณพ่อช่วงก่อนสงกราน
ส่วนภรรยาของนายภัยศาลก็เสียชีวิตไปปีกว่าแล้วนะคะ
อกจากนั้นลูกสาวอีกสองคนก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ
เรื่องต้นตำรวจก็ตั้งประเด็นสังหารเอาไว้
ว่าเป็นการที่ลูกฆ่าพ่อเพื่อชิงทรัพย์นะคะ
เบื้องต้นเราตั้งประเด็นส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องชิงทรัพย์
อาจจะมีสาเหตุโกรธเคืองส่วนตัวอีกอีกประเด็นหนึ่ง
ผู้ต้องสัยเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่อยู่ ใกล้เคียง
นะครับซึ่งอาจจะเป็นลูกชายหรืออาจเป็นบุคคลอื่นเนี่ยหลายๆทาง
เดี๋ยวทีมงานเราจะแบ่งกันสืบสวนติดตามในประเด็น ทั้งหมดก่อน
นะครับแล้วก็ ก็คงต้องติดตามลูกชายให้เจอตัวก่อน
ส่วนประเด็นอื่นที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเราก็คงไม่ทิ้งที่จะสืบสวนต่อครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปเจอเพื่อนบ้านค่ะ
คือนายวราวุฒิพรมสาเทศวัย ห้าสิบแปด ปีเป็นช่างซ่อมรถยนต์
เขาก็เล่าให้ฟังก่อนที่จะไปเจอศพนายภัยศาลเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
ลูกชายก็คือนายอาทิตย์เนี่ยมาหามาหาเพื่อนบ้าน
บอกว่าให้ไปช่วยหน่อยเช็คแบตเตอรี่
แต่ทีนี้พอเพื่อนบ้านมาถึงแล้ว
เขาก็เลยขอไฟฉายจะส่องดูที่เครื่องยนต์
นายอาทิตย์บอกว่าไม่รู้ไฟฉายอยู่ไหน
เขาก็เลยเดินไปค้นหาไฟฉายที่ห้องเก็บของใต้ถูนบ้าน
แล้วตอนนั้นได้กลิ่นเหม็นคุณผู้ชม
ก็เลยเดินสำรวจว่ากลิ่นเหม็นมันมาจากไหน
ดูรอบบ้านก็แล้วไม่เห็นเจออะไร
ดูในห้องครัวมาเจอร่างของเจ้าของบ้าน
ถูกคลุมเอาไว้ด้วยเสือก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ
ส่วนลูกชายพอเห็นแบบนี้แล้ว
รีบขับรถหนีออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ

ว่าผู้ก่อเหตุฆ่านายภัยศาลคือลูกชาย
เพราะว่าลูกชายทำร้ายพ่อบ่อย

ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
ลูกก็เมาแล้วก็มาขอเงินพ่อ

เชื่อด้วยว่านายอาทิตย์น่าจะหลบหนีไปบ้านญาติที่ชัยภูมิ
หรือว่าอาจจะไปคอนโดของน้องของสาวในย่านลาดพร้าว

ตอนนี้ชุดสืบก็กำลังเร่งประสานตำรวจในพื้นที่ชัยภูมิแล้วก็ที่ลาดพร้าว
เพื่อตามเบาะแสของนายอาทิตย์นะคะ